คดีของน้องชมพู่เรายังตามให้อยู่ตามอยู่ทุกวันให้ความสำคัญด้วยครับ
ชีวิตของเด็กหญิงคนหนึ่งอายุสามขวบนะครับเด็กหญิงแห่งหมู่บ้านที่บ้านกกอก
มนต์กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะวันนี้ตำรวจสแกนพื้นที่
ภูเหล็กไฟเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างที่ท่านทราบนะครับ
ส่งชุดสืบสวนมือพระการมาจากกรุงเทพนะฮะนี่คือกางเกงสีแดง ค่ะ
ชุดสืบสวนของตำรวจและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
เจ้าของพื้นที่เนี่ยวันนี้สแกนหาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แล้วไปได้กางเกงสีแดงตัวนี้ กระป๋องกาแฟกระป๋อง ใช่
นะฮะ เครื่องดื่มกาแฟกระป๋องนี่ก็เจอ นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าทุกอย่างที่เจอตามเส้นทางที่ค้นหาเนี่ยนะคะ
ครับจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เก็บไปก่อนค่ะถูกต้อง
ไปตรวจสอบทั้งหมดค่ะเพื่อตรวจสอบว่ามันเกี่ยวไหมมันเชื่อมโยงไหม
นี่เดินป่าเดินเขามาสามสี่วันติดกันแล้ว
วันนี้ถึงขั้นสูบน้ำออกจากบ่อเลยนะ เอาเครื่องสูบน้ำไปสูบออกจากบ่อเลย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะได้เห็นภาพแน่นะครับ
นี่เป็นปฏิบัติการปูพรมสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟนะฮะภูเหล็กไฟที่พบศพของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
น้องหายตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม นับถึงวันนี้ก็ยี่สิบสองวัน ใช่ค่ะ
ถ้านับวันหายตัวไปนะ น้องถูกพบเป็นศพเมื่อสิบสี่พฤษภาคม ใช่ค่ะ
นับถึงวันนี้ก็สิบเก้าวันตั้งแต่พบศพตอนนี้ยังไล่ติดตามหาตัวคนร้ายอยู่
ใครทำกับน้องชมพู่นะครับ นี่เป็นสภาพพื้นที่ในวันนี้ครับ
เจ้าหน้าที่วางแผนกันแถวสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านนะฮะคุณวิมลวันธรรมภักดี
ผู้สื่อข่าวของเราติดตามไปด้วยนะครับทั้งชุดสืบสวนของตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ยฮะ เขาวางแผนกันเลยว่าแต่ละวันเนี่ย
จะขึ้นไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างอืมภูเขาเนี่ยฮะภูเหล็กไฟเนี่ย
วงรอบแบบนี้จุดไหนเคยเดินแล้วจุดไหนยังไม่เคยเดิน
จุดไหนชุดไหนหาไปแล้วชุดไหนยังไม่เคยไปหา
ชาวบ้านเส้นไหนไปเส้นไหนชาวบ้านไม่ได้ไปจุดไหนน่าจะเป็นทางที่คนร้ายจะพาน้องไปได้บ้าง
วันนี้ระดมกำลังยี่สิบกว่านายนะครับปูพรมค้นหาหลักฐานทางคดีเพิ่มเติม
เดินเท้าขึ้นภูเหล็กไฟนะฮะเมื่อวานนี้ก็ไปนะครับ
วันนี้เริ่มจากจุดที่เคยไปเจอแหวนสแตนเลส ขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนกับชุดสืบสวนก็ปูพรมสแกนลงมาเรื่อย อืม
นะฮะ พันตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานในฐานะกำกับดูแลชุดปฏิบัติการทั้งหมด
วันนี้มาสั่งการเจ้าหน้าที่ที่สแกนพื้นที่ค้นหาหลักฐานเน้นย้ำแบบหนักแน่น
ว่าเจ้าหน้าที่ต้องค้นหาทุกตารางนิ้ว เน้นไปในพื้นที่นอกเส้นทางที่ชาวบ้านเดินประจำ
เพราะว่าที่ชาวบ้านเขาเดินประจำเนี่ยสำรวจเส้นทางไปแล้วหลายรอบแล้ว
วันนี้เน้นนอกเส้นทางที่ชาวบ้านเดินประจำเจออะไรเก็บมาให้หมด

หมดนะ ไม่ใช่เส้นทางปกตินะครับ

ปกติอย่างเงี้ย มันไม่เอา
เราเดินแยกกันหมดแล้ว นอกเหนือเส้นทางปกติโอเคไหมครับ อ่า ครับ
นี่ฮะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
หลังจากนั้นครับก็สแกนพื้นที่ตรวจค้นตรวจหากันนะครับ
ก็จะเน้นพื้นที่รอบห้วยบุงนะฮะห้วยบุงเนี่ย
ถ้าชาวบ้านเนี่ยแถวนั้นจะเรียกว่าห้วยปุ่ง
แต่ที่ติดป้ายไว้เลยแถวนั้นเนี่ยชื่อห้วยบุงนะ
ห้วยบุงเป็นทานน้ำธรรมชาติกั้นระหว่างภูเหล็กไฟกับภูกระโล้น
ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่ไหลลงมาเป็นห้วยจากภูเขาลงสู่หมู่บ้านนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าถ้าคนร้ายเนี่ยทิ้งหลักฐานอะไรไว้
ช่วงนี้ฝนตกด้วยเผื่อจะไหลตามน้ำมาก็เน้นพื้นที่ห้วยบุงด้วย
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ไปกับชุดค้นหาชุดหนึ่งนะฮะ
ชุดนี้เนี่ยมีพันธุ์ตำรวจเอกนพสินที่เป็นหัวหน้าชุดทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ที่จะไปค้นหาตรงนี้นะครับก็เน้นตรวจหาตามร่องน้ำแอ่งน้ำโขดหิน
หลักฐานสำคัญที่ยังหาไม่เจอเนี่ยถ้าคนร้ายเอามาทิ้งเอาไว้เอามาโยนทิ้งน้ำ
หรือทิ้งตรงจุดไหนอาจจะลอยมาติดตามชะง่อนหินตามเส้นทางทานน้ำไหล
ของห้วยบุงก็ได้ นี่ฮะคุณวิมลวัน
ก็ไปกับชุดสืบสวน เส้นทางลำบากนะ อืม
วันนี้ตำรวจชุดตรวจค้นนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย
พบหลักฐานหลายอย่างนะครับแต่ว่าต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับว่า
จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีหรือไม่อย่างไร อ่า ค่ะ
เกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหน ถ้าเอาจุดที่เจอวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลักฐานต่างที่เจอนะครับ
เริ่มจากจุดปล่อยแถวขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วเดินไปตามทานห้วยบุงนะครับที่ชาวบ้านเรียกว่าห้วยปุ่งเนี่ย
ลงมาประมาณสามร้อยเมตรบริเวณนั้นจะเป็นลานหิน
จุดนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอกระป๋องกาแฟอ่า
กาแฟกระป๋องเนี่ยนะฮะ ก็สันนิษฐานไปได้หลายอย่าง
คนร้ายอาจจะเอามาดื่มทิ้งไว้ก็ได้หรือว่าชาวโบ้งชาวบ้านขึ้นมาหาของป่า

ตรงนี้นะฮะเก็บหลักฐานไว้แล้ว หลังจากนั้นครับ
เมื่อเดินลัดเลาะไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร ไปเจอขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะ
แล้วยังเจอกางเกงขาสั้นสีแดงลักษณะเป็นกางเกงขาสั้นของเด็ก
ก่อนถึงไร่มันริมห้วยค่ะนะฮะ
ตัวแบบนี้นะครับนี่ฮะตัวนี้ครับอ่า
ตรงนี้นะครับมันก็ไกลจากจุดพบศพน้องชมพู่พอสมควร
แต่ก็อย่างที่ทราบวันพบศพน้องชมพู่เราเจอกางเกงน้องชมพู่ไปแล้ว
ตรงนี้ก็ต้องไปขยายผลเพิ่มเติมว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันไหม
เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งไปเจอคบไฟที่เอาไว้รมพึ่งบริเวณลานหิน
เวลาที่เขามาจุดไฟใต้รังพึ่งให้พึ่งมันบินออกไปแล้วก็ขึ้นไปเก็บรังพึ่ง
ไม่ห่างจากบริเวณที่เจอขวดเครื่องดื่มชูกำลังมากนักนะครับ
ว่าอันนี้อาจจะเป็นของชาวบ้านนั่นแหละที่ขึ้นมาหาของป่ามาหาน้ำพึ่งนะฮะ
แต่เพื่อความชัดเจนเอาไปก่อนเอาไปตรวจสอบก่อนอืม
อย่างที่หัวหน้าชุดบอกเจออะไรเก็บไปให้หมดค่ะ
อะไรที่ไม่ใช่ของเราเก็บไปให้หมด ชุดสืบสวนที่ทีมข่าว
ไปด้วยในชุดนี้เนี่ยพบหลักฐานก็มีกระป๋องกาแฟ
ถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมท่านผู้ชมอาจจะมองว่า
ก็ของชาวบ้านของใครก็ได้มาหาของป่าเขาก็พกกาแฟกระป๋องมาดื่ม
อืมก็วางทิ้งเอาไว้แต่วันนี้เป็นการปูพรมนอกเส้นทางที่ชาวบ้าน
เดินหาของป่านะฮะ ค่ะเป็นเส้นทางใหม่ที่ยังไม่เคยเดินค้นหามาก่อน
ก็เลยเจออะไรใหม่ใหม่เพิ่มอะค่ะ ถูกต้องเหมือนที่หัวหน้าชุดบอกอะ
นอกเส้นทางนะเส้นทางประจำไม่เอา เพราะฉะนั้น
ไอ้ที่บอกว่าไม่แปลกมันอาจจะแปลกก็ได้ นี่นะครับ
ส่วนครบรมควันที่ใช้ รมรังพึ่งเพื่อจะเอาน้ำพึ่งเนี่ยนะฮะ
จุดที่เจออยู่ใกล้ใกล้ตีนเขาก็อย่างที่บอกครับ
การว่าเป็นของชาวบ้านแต่ก็เก็บไปหมดนะฮะ
เพื่อความละเอียดรอบครอบในการสอบสวนนะครับนี่ฮะ
กางเกงสีแดงนะกางเกงสีแดงเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอนะครับ
แล้วก็เก็บเอามาด้วย เจ้าหน้าที่เนี่ยปูพรมค้นหาก็เจอหลายอย่างนะฮะ
ในเส้นทางใหม่ใหม่ที่เป็นของใหม่ใหม่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผายนกับชาวบ้านนะหรือว่าชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปด้วยกันนะครับ
โดยปฏิบัติการสแกนภูเหล็กไฟวันนี้เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ปูพรมอยู่ที่บริเวณชั้นที่หนึ่งของภูเหล็กไฟ
ก็ไปเสร็จตอนประมาณเกือบบ่ายนะ
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงหลักฐานทั้งหมดที่เจอ
เดี๋ยวจะเอาไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ โดยสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลาง
ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคดีมากน้อยขนาดไหนจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
นี่นะฮะ นี่ค่ะซึ่งคุณวิมลวันธรรมพักดี
นักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนี่นะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาสองวันต่อเนื่องแล้วนะคะ
ครับคุณวิมลวันให้ข้อมูลมาว่าเจ้าหน้าที่เขาเน้นหาที่ขอนไม้นะคะอืม
ขอนไม้ไม่ว่าจะเป็นขอนไม้ที่ล้มต่อไม้หรือว่าอะไรที่เป็นโพรงเนี่ยครับ
เจ้าหน้าที่ค้นหาจุดเหล่านี้ค่อนข้างละเอียดคุณวิมลวันบอกว่ามันก็ไปสอดคล้องกับที่หมอทำ
ครับในมุมของความเชื่อที่เคยให้ข้อมูลเอาไว้ตั้งแต่อุ้ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอ่า
คุณนฤทธิก็ลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยอะไปค้นหาตามโพรงไม้ขอนไม้ต่างเนี่ยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็เน้นหนักไปจุดต่างเหล่านี้เพราะมันมีลักษณะเป็นโพรง
เป็นจุดที่สามารถซ่อนอะไรเอาไว้ได้เพื่อที่จะค้นหาเสื้อของน้องชมพู่นะคะครับ
แต่ก็ยังไม่เจอเสื้อของน้องชมพู่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาล่าสุดวันนี้ก็คือ
เจ้าหน้าที่สูบน้ำออกจากห้วยบุงนะคะใช้เวลาสูบน้ำอยู่สองชั่วโมงอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนพสินสั่งการให้ชุดสืบสวนสูบน้ำออกเลยนะคะ เดี๋ยวดูเนี่ยนะคะบ่อนี้ อืม
คือเส้นทางของห้วยบุงเนี่ยค่ะไหลมาจากภูเหล็กไฟ ครับ
ห้วยบุงจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างภูเหล็กไฟกับภูกระโล้น อ่า อืม
คือแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะมันเป็นการเชื่อมโยงกัน
เพราะว่าสายน้ำลำทานไหลมาจากภูเหล็กไฟก็คือจุดเกิดเหตุ
ถือว่าอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกไม่ไกลจากบ้านน้องชมพู่มากนัก
ดูตามแผนที่หน้าจอนี้เลยนะคะ คุณวิมลวันคุยกับเจ้าหน้าที่ ครับ
ถามเลยว่าทำไมเออทำไมต้องสูบน้ำออก เออทำไมต้องสูบน้ำ
ใช่ทำไมอยู่ดีดีต้องสูบน้ำ ถึงขั้นต้องเอาเครื่องมาสูบน้ำเลยเหรอ
สูบอยู่เป็นสองชั่วโมงคือมันต้องมีอะไรเป็นจุดสังเกตหรือโอ้โห
ต้องเป็นพิเศษอะถึงขั้นต้องยอมสูบน้ำเจ้าหน้าที่บอกว่า
พบว่ามีการปักทูบค่ะ ลักษณะคล้ายกับทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างค่ะ นี่ตรงนี้ไง
บ่อนี้เป็นจุดรับน้ำของห้วยบุงตรงนี้นะคะ พบธูปปักอยู่คือเจ้าหน้าที่เดินมา
แล้วมีกอไผ่อยู่แล้วเห็นมีทูบปักอยู่อย่างเงี้เหรอ แต่คุณวิมลวันบอกว่า
คุยกับเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแค่นี้ว่ามันมีทูปปักอยู่ตรงนี้
เหมือนกับทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างแต่คุณวิมลวันทีมข่าวของเรามองว่า
มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่เจ้าหน้าที่คงไม่ได้บอก
ไม่อย่างนั้นไม่ถึงขั้นสูบน้ำอะเออนี่นะคะใช่ไหมต้องสูบน้ำออกเลยนะ
ใช่ค่ะคือจุดตรงนี้นะคะชาวบ้านเขาขุดเอาไว้ผันน้ำจากห้วยบุงเข้าไร่
ขนาดความกว้างคือหกเมตรยาวเจ็ดเมตรระดับน้ำตอนนี้สูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนทีมข่าวสังเกตเห็นว่าใกล้ใกล้กับบ่อน้ำ
มีสารพระภูมิตั้งอยู่ด้วยนะคะก็เป็นป่าไผ่
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนมากราบไหว้สักการะสารพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เอาทูบไปปักที่โคนต้นไผ่ตามความเชื่อของชาวบ้าน
ก็เลยมองว่าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าสูบน้ำเพราะเจอว่ามีคนไปปักทูบ
มันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่ยังบอกตอนนี้ไม่ได้
ใช้เวลาสูบน้ำอยู่สองชั่วโมงค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านอีกสามคน
ก็มาช่วยกันงมหาในบ่อนี้ก็จะเป็นโครนนะคะ
สูบน้ำออกหมดก็จะเป็นโครนแบบนี้ นี่ค่ะ คือบ่อไม่ได้ใหญ่มาก ครับ
ก็พยายามที่จะหาควานหากันแบบนี้เลย งมหากันอยู่นานพอสมควร อืม
ควานหากันอยู่แบบเนี้ยนานเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่พบวัตถุต้องสงสัยในบ่อนี้นะคะ
ครับ ทีมข่าวของเราก็คุยกับลุงฐานีสุขภัณฑ์อายุหกสิบสองปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่มาช่วยตำรวจสูบน้ำช่วยหาเสื้อของน้องชมพู่
แต่ยังไม่เจอเนี่ยค่ะคือคุณลุงฐานีบอกไม่เจอหลักฐานอะไรเพิ่ม
แต่ได้กบมาห้าตัวตัวใหญ่เลยได้กบมานะได้กบมาตัวใหญ่ห้าตัว
นี่ไงนี่ไง นี่ค่ะคืออยู่ในน้ำในหนองน้ำ
พอดีสูบน้ำออกก็อยู่ในโครนแบบนี้ คุณลุงเลยได้กบมาแทน
แต่คุณลุงบอกแบบนี้นะคะเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ส่วนตัวของลุงไม่เชื่อว่าน้องชมพู่ขึ้นภูเหล็กไฟได้เอง
เพราะพื้นที่คือเป็นเขาสูงอืมคิดในใจอยู่สองอย่างคือหนึ่ง
มีคนพาขึ้นไปครับหรือสองมีผีพาขึ้นไปโอ้โห
เพราะที่ผ่านมาเคยมีผีเอาคนไปทิ้งไว้บนเขาแต่คนไม่ตาย
แต่คนบอกว่าจำได้ว่าที่ขึ้นมาบนเขาเพราะผีพามาอ่า
แต่น้องชมพู่ถึงขั้นเสียชีวิตคือต้องมีคนทำแน่
ไม่ใช่แค่ผี ก็เลยอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ฐานีที่อยู่ในพื้นที่บอกเลยว่า ตัวเองก็กลัวเหมือนกัน
ตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะ
คนในพื้นที่ทุกคนก็อยู่กันอย่างหวาดกลัวอืม
ส่วนเรื่องสารนะคะที่ตั้งอยู่ริมบ่อไม่ได้มีชื่อสารค่ะ
แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่คนร้ายมาไหว้สารตรงนี้แล้วขอให้ปกปิดหลักฐาน
มากินเสียแหละ มันบ่มาฮอดพี่ละมาเสือนะ อืมมันมามาถ้าติดมันจะติดอยู่ตามไหน คำมันอยู่ไกลพุ่นน่ะมัน
ตายก็ตายอยู่ไกลคือจะติดอยู่ ผู้คนแหละ สมมุติว่าเขาก่อเหตุแล้วเดินลงมา
แล้วเขามาเจอศาลเขาอาจจะปักธูปขอแบบ
เป็นศาลพระภูมิศาลอะไร ศาลพระภูมิศาล เจ้าป่าเจ้าดง
อืมอ่าก็บ่อน้ำแห่งเนี้ยครับ
เราถามไปยังคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะฮะ
ค่ะอ่าซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าช่วงที่น้องชมพู่
หายไปช่วงสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
แล้วก็ช่วงมาถึงจัดงานศพน้องตอนเจอศพแล้วเนี่ย

อืมแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะตกต่อเนื่องหลายวัน
ครับก็เป็นไปได้ว่า อาจจะสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะอาศัยช่วง ฝนตก
น้ำท่วมบ่อ มาทิ้งหลักฐานเพิ่มหรือเปล่าอะไรยังไง

นี่ฮะวันนี้ก็สูบกันนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่สแกนภูเหล็กไฟอีกนะครับ
ได้ข่าวว่าจะขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวคุณวิมลวันยังตามอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ

ทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟ

อย่างที่เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ติดตามข่าว ค่ะ
โดยเฉพาะเสื้อวอร์มตัวหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีขวดเครื่องดื่มชูกำลังก็มีนะครับ
เมื่อวานเนี่ยไปลัดเลาะตามทานน้ำคลองบุงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าลัดเลาะลงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เมื่อวานนี้ไปเจอขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
เจอแก้วน้ำพลาสติกเจอขวดน้ำพลาสติกนะ
ซึ่งวางอยู่ใกล้ใกล้กันนะ
คือหากเกี่ยวข้องกับคดีมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
เป็นสิ่งของของคนร้ายที่เอาขึ้นมาใช้ประทังชีวิตหรือเปล่า
ตอนที่พาน้องชมพู่มาเพราะว่ามาตั้งแต่สิบเอ็ดใช่ไหม
กว่าจะเจอศพคือสิบสี่พฤษภาคมนะครับ
หรืออาจจะเป็นของชาวบ้านมาหาของป่า
ก็เอามาดื่มเอามาทิ้งไว้ก็ได้นะ
มีจุดที่ลัดเลาะไปตามไร่มันสำปะหลัง
ออกมาทางริมทานคลองบุงเนี่ยไปเจอเสื้อตัวหนึ่ง
เป็นลักษณะของเสื้อวอร์มใส่กันหนาวกันแดดกันร้อนเนี่ยนะ
กันฝนอะไรอย่างเงี้กันได้หมดนะฮะเป็นเสื้อตัวเนี้ยฮะ
สีน้ำเงินแดงปลายแขนมีขลิบสีขาวคาดแขนจำ
ตกอยู่พงหญ้าข้างทางมีขวดเบียร์ที่แตกแล้ววางทับอยู่ข้างบนด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบนะเมื่อวานนี้นะฮะ
ไปเจอปลอกมีดสีฟ้าลักษณะมีรอยไหม้ไฟด้วยนะฮะที่ตกอยู่อีกด้านหนึ่งของทาน้ำคลองบุง
ห่างจากจุดที่วันก่อนเคยเจอแหวนสแตนเลสประมาณห้าร้อยเมตร
ก็เป็นหลักฐานที่ชุดสืบสวนก็เก็บไปตรวจสอบเหมือนกัน
ทีนี้ถ้ามาดูเสื้อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเสื้อวอร์มหรือเสื้อกันหนาวตัวนี้
ตั้งข้อสังเกตกันว่าจะเป็นของคนร้ายได้หรือไม่ ค่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้
ถ้าคนร้ายจะใส่เพื่อปิดบังอำพลางรูปร่างหน้าตา
แต่ทำไมมาตกในพื้นที่ที่มันเห็นได้เหลือเกินเห็นได้ง่ายเหลือเกิน
อันนี้มันก็น่าคิดอยู่อีกนะเราลองตรวจสอบนะครับ
เสื้อตัวนี้ถ้าเป็นไซส์เอ็มเนี่ยขนาดรอบอกประมาณสามสิบสี่นิ้ว
เอวเนี่ยช่วงเอวจะประมาณยี่สิบแปดนิ้วนะสะโพกสามสิบหกนิ้ว
คนใส่เนี่ยต้องสูงประมาณ๑หกสิบถึง๑เจ็ดสิบเซนติเมตร
วันนี้เราไปถามพ่อกับแม่น้องชมพู่เรื่องเสื้อวอร์มตัวนี้นะครับ
เราก็พยายามจะดูในพื้นที่ว่าเอ๊ะมีชาวโบ้งชาวบ้าน
หรือว่าใครเขาใส่ตัวนี้กันอยู่หรือเปล่านะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
เสื้อตัวที่เจ้าหน้าที่เจอเมื่อวานไม่น่าจะเกี่ยวกับคนร้าย
เพราะเสื้อลักษณะแบบนี้ชาวบ้านชาวไร่ชาวสวน
เขาก็ใส่ทำงานใส่ไปหาของป่ากันนะแล้วเสื้อไปอยู่แถวนั้นได้ยังไงเนี่ย
มันก็เป็นไปได้อย่างเช่นอาจจะไปลืมวางทิ้งไว้ที่ไหน
สุนัขฆ่าไปทิ้งแถวนั้นมันก็เป็นไปได้เสื้อแบบนี้หาซื้อได้หมดฮะ
รถที่ขับมาเร่ขายก็มีขายชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขามีกันได้หมด
อันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกนะครับ
เสื้อก็มันก็อยู่ใกล้บ้านเขานะมันไม่อยู่ที่เกิดเหตุ เสื้อแบบนี้ใครก็มีได้ครับ ครับ

ไว้ใส่ไปกรีดยางทำสวนก็ได้ครับ
แล้วทำไมในความคิดเราทำไมมันถึงไปอยู่ตรงบริเวณนั้นเลย
เขาอาจจะทิ้งไปหรือเขา ก็เขาแถวนั้นก็มีหมามีสุนัข อาจจะฆ่าไปก็ได้ครับ
ส่วนกรณีหมอนัทนะฮะที่บอกว่าเป็นร่างทรงพระราหูนะครับ
ที่มาจากกรุงเทพบอกว่าเนี่ยก็ฝันหรือว่านิมิตเห็นน้องชมพู่
บอกว่าให้มาช่วยหาเสื้อกล้ามให้หน่อยแล้วก็มาสเก็ตภาพคนร้าย
บอกว่าเนี่ยคนร้ายแบบนี้เลยรูปร่างลักษณะแบบนี้ที่น้องชมพู่มาเข้าฝัน
นะ เมื่อวานมาแล้วไม่เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เจอคุณนฤทธิบุญนิ่มพอดีนะครับ
ใส่เสื้อสีเขียวเข้มกางเกงสีเขียวมีลาย
ระบุถึงรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้เลยนะครับ
เราก็เอาภาพสเก็ตของหมอนัทมาลองทำเป็นภาพกราฟิกนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อเปรียบเทียบว่าจะมีคนในพื้นที่หน้าตาลักษณะรูปร่างคล้ายแบบนี้ไหม
แล้วก็สอบถามเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่คิดว่าคือถ้าจะเป็นคนรูปร่างลักษณะแบบนี้
คือถ้าสูง ร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยอันนี้มี
แต่ไม่มีคนมีหนวดมีเครา
ยิ่งบอกว่าสวมชุดลายพรางแบบนี้สีเขียว

เนี่ยคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปอีกคนหนึ่ง

หลักฐานทั้งหมดที่เจอเนี่ยนะฮะกางเกงน้องชมพู่นะรองเท้าแตะ
หรือว่ารถเด็กเล่นของเพื่อนเล่นที่อยู่ข้างบ้านกันเนี่ย
หลักฐานเหล่านี้เชื่อว่าเชื่อมโยงกับคนร้าย
แต่เสื้อลายพรางที่ถูกเผาเคยเจอเนี่ย
ตอนนี้ยังต้องรอดูว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่นะฮะ
เสื้อมันจะเก่าแต่ว่ารอยเผามันดูใหม่
เสื้อกล้ามน้องชมพู่ตำรวจกำลังหาอยู่นะครับ
มีพระมาทำนายว่าถูกเผาไปแล้วนะ
เรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่ามันก็เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่มันมองไม่เห็น
เพราะมันยังหาไม่เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอก
แต่มั่นใจว่ายังไงตำรวจต้องปิดคดีจัดการคลี่คลายคดีลูกสาวได้แน่
สเก็ตนี่คือในหมู่บ้านเราเหมือนจะไม่คุ้นตาเลยว่ามีใครนะ
แล้วยิ่งมีชุดสีเขียวลายพางด้วยไหมครับ
มัน ไม่มีใครที่แบบว่าใส่เต็มชุดเต็มยดขนาดนั้นนะคะ
คนสูงขนาดนั้นมันก็พอมีแต่ว่าเขาไม่มีหนวดเขาค่ะ
หลักฐานที่อยู่ใกล้ศพน้องตอนที่พบศพ
อย่างรองเท้ากางเกง แล้วก็ รถแบ็คโฮค่ะ
แล้วก็ถ้าเสื้อลายพางที่ถูกเผามันไม่เก่า
อันนี้ก็มีติดใจอยู่ค่ะเรื่องเสื้อนี่ ถ้าตำรวจหาไม่เจอคนร้ายต้องตอบแล้วล่ะค่ะ

แต่หมอนัทเข้ามาจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานนะ ค่ะ บอกจะมาช่วยหาเสื้อน้องชมพู่เนี่ย

คือไหนไหนก็พูดถึงหมอนัทนะมีเรื่องของหมอนัทเยอะเลยแหละวันนี้
อันนี้คือภาพนี่คือภาพเมื่อวานนะนี่คือภาพเมื่อวาน
เมื่อเช้านะคะทีมข่าวของเรากับหมอนัทคนนี้คือหมอนัทเนี่ยไปกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเรา

เมื่อวานเขาไปเจอกันที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่
แล้ววันนี้ตอนเช้าหมอนัทเขาก็เลยลงพื้นที่ไปเลยเพราะหมอนัทเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้
เก็บดินที่เชิงเขาภูเหล็กไฟไปทำพิธีถอดจิตเรียกดวงวิญญาณสื่อสารเจ้าป่าเจ้าเขา
ถามตำแหน่งซ่อนเสื้อของน้องชมพู่ที่แน่ชัดที่เขาเก็บดินไปแบบนี้ค่ะ
หมอนัทเลยบอกว่าโอ้โหวันนี้มั่นใจว่าจะเจอจุดที่คนร้ายซ่อนเสื้อน้องชมพู่เอาไว้แน่
จากนิมิตที่ตัวเองเห็นอืมก็ก่อนจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยนะคะ
หมอนัททำพิธีเปิดป่าจุดทูปแปดดอกบูชาราหูขอให้พระราหูในร่างของตัวเองช่วยดลบันดาล
ให้เจอเสื้อของน้องชมพู่และสวดคลายมนต์ดำบริเวณเชิงเขาและเดินไปเรื่อย
หมอนัทบอกว่าที่เดินไปเรื่อยคือเดินตามกลิ่นผีไปเรื่อยค่ะ เหรอฮะ
กลิ่นผีค่ะหมอนัทบอกแบบนี้ค่ะ เดินตามกลิ่นผีเหรอ
คือหมอนัทเดินนำทางเลยนะคะ เส้นทาง เดินนำค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเส้นทางที่เดินขึ้นไปอ๋อไม่ได้ไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่นำเหรอ
เป็นการออกนอกเส้นทางที่ชาวบ้านเดินหาของป่ากัน
ไม่ใช่เส้นทางที่เจ้าหน้าที่เดินไปจุดที่พบศพน้องชมพู่
คือหลายครั้งเลยเจ้าหน้าที่อุทยานก็พยายามจะบอกว่าทางที่หมอนัทเดินไปไม่ค่อยมีคนเดินนะ
ไม่ค่อยมีคนใช้นะแต่หมอนัทยืนยันว่าคนร้ายใช้เส้นทางนี้
แล้วเดินนำไปเลยนะคะเดินนำไปเลยอ่าทีนี้ค่ะการพาขึ้นไปเนี่ยนะ
หมอนัทบอกว่าคนร้ายพาน้องชมพู่ขึ้นไปด้วยวิธีการแบกน้องขึ้นพาดไหล่
ไม่ใช่อุ้มในระดับเอวอันนี้จากนิมิตของหมอนัทนะคะ ครับ
คนร้ายไม่ใช้เส้นทางของชาวบ้านเพราะว่าจะได้หลบหลีกเวลาเจอคน
หรือเวลามีหลักฐานตกหล่นจะได้หาได้ยาก
พอเดินขึ้นไประยะทางประมาณแปดร้อยเมตร
ก่อนจะถึงจุดพบศพน้องชมพู่หมอนัทนั่งสมาธิเลยค่ะ
ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณผีไตโหงผีภูเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อให้มาบอกทางกับตัวเองนี่นะคะ ระหว่างเดินขึ้นเขา
หมอนัทไม่ได้ถามทางของเจ้าหน้าที่อุทยานเลยนะ
หมอนัทเดินนำหมอนัทเดินพุ่งไปเลยหมอนัทเดินนำหน้าทุกคน
เหมือนกับรู้ว่าต้องเดินไปเส้นทางไหนอะไรยังไงอะค่ะ
คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราถึงกับสงสัยและงงและไม่มั่นใจ
เอาจริงให้หมอให้หมอนัทนำทางอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้คุ้นเคยกับพื้นที่
นาริสทีมข่าวถึงขั้นต้องถาม ว่าหมอนัท รู้ทางได้ยังไง
ให้เจ้าหน้าที่นำทางไหมเพื่อความปลอดภัยด้วย
หมอนัทบอกว่าก็เดินตามดวงวิญญาณที่บอกทาง
เดินตามกลิ่นผีกลิ่นดวงวิญญาณที่ตัวเองเรียกขึ้นมา
นาริสก็เลยบอกว่ามันก็เหลือเชื่อจริง
ทางที่หมอนัทนำทุกคนขึ้นไป
ไปจนถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่ได้นะคะ
ซึ่งเส้นทางที่หมอนัทพาขึ้นไป
ไปบรรจบกับเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ขึ้น

และมันที่ที่น่าแปลกก็คือหมอนัทเป็นคนกรุงเทพ
หมอนัทไม่เคยมาตรงนี้ไม่ได้รู้เส้นทางอะไรตรงนี้
เดินนำไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่อะค่ะ

พอไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่หมอนัทก็จุดทูปนะคะ

ก็บอกว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่ยังอยู่ข้างตรงนี้
แล้วก็จะนำทางไปชี้จุดที่ซ่อนเสื้อ
หมอนัทพยายามเดินตามกลิ่นของผีไป
เส้นทางที่พาไปส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ

บางพื้นที่เป็นจุดที่ย่าขึ้นรกมาก
แต่สุดท้ายก็ยังไม่เจอเสื้อน้องชมพู่ค่ะคุณผู้ชม
เราก็เดินทางกันมาคือหมอนัทพยายามออกนอกเส้นทางตลอด

อันนี้ผมเดินตามรอยเท้าผู้ต้องสงสัย

คือใครนำทางเราอะทำไมถึงมาจุดที่เจอศพน้องได้
สัมภเวสีเจ้าป่าเจ้าเขานำทางมาครับ

แปลว่าจุดที่ขึ้นเขาชันๆก็คือคนร้ายใช้เส้นนี้
ใช้เส้นนี้เดินก่อนจะมาถึงนี่

คือรู้

เมื่อกี้พยายามเดินเดินตามอะไร ตาม

กลิ่นศพคือกลิ่นอะไรศพน้องศพใคร

หลายครั้งหลายจุดที่หมอนัทนำทางไป

อยู่ดีบอกว่าจะมาช่วยค้นหาเสื้อของน้องชมพู่

โอ้โหทำพิธีเมื่อคืนนี้

รู้จุดนั้นจุดนี้ในพื้นที่ป่า

แต่สุดท้ายยังไม่เจออะไร

ที่จุดพบศพน้องชมพู่อีกรอบหนึ่ง

บริเวณรอบจุดที่พบศพน้องชมพู่

หมอนัทตะโกนขึ้นมาเลยค่ะ

ตั้งแต่เมื่อคืนหลังออกข่าวไป

เผาทำลายหลักฐานไปเรียบร้อยแล้ว

แล้วขึ้นไปหยิบเสื้อน้องชมพู่เผาทิ้งเลย

ก็คือไม่เจอแล้วทีนี้เพราะว่าเผาทิ้งไปแล้ว นั่นน่ะสิ

ว่าคนร้ายเอาเสื้อไปซ่อนจุดไหนบ้าง

คนร้ายเอาเสื้อไปซ่อนไว้จริง

เมื่อวานนี้หมอนัทบอกกับทีมข่าวของเรา
ว่าจะมาช่วยหาเสื้อน้องชมพู่

เอาไปเผาทำลายหลักฐานให้มันจบเรื่อง

ว่าแบบใครที่จะมาช่วยหาเสื้อน้องชมพู่อะ

หายังไงก็ไม่มีวันเจอ
เพราะคนร้ายเผาเสื้อน้องชมพู่ไปแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไร ให้เจอเพราะว่าผู้ร้ายเขา
นำการเผาทิ้งไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ทำไมถึงมาหาอีกฮะ ตอนแรก

มันเผาไปหรือยัง ครับ ถ้าไม่มีจุดนี้ก็คือเผาไปแล้ว สองจุดนี้ถ้า ใช่ครับ
มีก็เผาไปแล้วใช่ครับมันเลยทำลายหลักฐานทิ้งเลยอืมทำลายหลักฐานทิ้งทำไว้นานหรือยังครับ
พอข่าวออกเมื่อคืนมันก็ทำประมาณเวลาประมาณ ดึกดึกสี่สี่ห้าทุ่มครับแนบขึ้นมาครับ
แต่ว่ามีคนขึ้นมา คนเดียวเลยก็ ใช่ครับ คนเดียวเลยครับ
คนที่ก่อเหตุ แปลว่าเวลาเราเดินไปไหนเขาจะตามเราไหม ใช่ครับผมคุยกับน้อง
ตลอด น้องพยายาม
บอกผมว่ามันโดนตรงนี้นะ

สุดท้ายพอไม่เจออะไรเนี่ยนะคะ
หมอนัทก็ไปหาพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ค่ะ

แล้วก็บอกว่าพยายามช่วยหาอย่างสุดความสามารถแล้ว
แต่ก็ยังไม่เจอเสื้อของน้องชมพู่
กับแม่ของน้องชมพู่ก็ขอบคุณหมอนัทนะคะ

แต่พอหมอนัทบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายเผาเสื้อน้องชมพู่ไปแล้ว
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็คล้อยตาม ว่าเอออาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ แม่น้องชมพู่บอกว่าคือชอบที่หมอนัทเนี่ย มาหาด้วยตัวเองไม่ใช่หมอดู ครับ
ใช่ร่างทรง คนอื่นแค่มาบอกว่าเสื้อน้องชมพู่อยู่ที่ไหนแต่ไม่ได้ช่วยหา คือหมอนัทมาช่วยหาลงพื้นที่มาช่วยหาตรงนี้แหละที่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่

อุตส่าห์มาจากกรุงเทพแล้วก็มาลงพื้นที่เอง

เขามาดูด้วยตาของเขาเลยค่ะ

แล้วก็ขอบคุณด้วยที่มาตั้งไกลค่ะ
อยากช่วยน้องเขาเห็นนางเด็กเด็กอยู่

แล้วมาโดนอย่างนี้เราก็สงสาร

ต่อให้หายังไงก็ไม่เจออยู่ดี

ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพค่ะหมอนัทก็จุดทูปอีกแปดดอก
ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับน้องชมพู่ให้หลุดจากการจองจำที่คนร้าย
มนต์ดำขังน้องเอาไว้ส่วนอาคมที่คนร้ายทำปิดเอาไว้เนี่ย
ก็ได้สวดแก้ให้แล้วคือคนร้ายเหมือนกับทำมนต์ดำลงอาคม
ปิดเขาเอาไว้เลยอะครับตอนนี้หมอนัทบอกผมทำพิธีให้แล้ว
แก้ให้แล้วภูเหล็กไฟถูกเปิดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือวันนี้นะฮะ นะทีนี้ถ้า ย้อนไปเมื่อวานนี้เนี่ย ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็คือหมอนัทเนี่ยเขาไปเก็บดินก่อน
ดินที่ภูเหล็กไฟเพื่อเอาไปทำพิธีกลางคืน
แล้วเดี๋ยววันนี้ถึงมาทำเรื่องการค้นหาแต่สุดท้ายหาไม่เจอนะ
เมื่อคืนนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มนะก็ตามไปที่บริเวณที่พักของหมอนัท
อืมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องไปทำพิธีนะครับ
ในการปลุกเรียกดวงวิญญาณภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา
แล้วก็ผีตายโหงเพื่อมาสื่อสารสอบถาม
ก่อนจะขึ้นภูเหล็กไฟวันนี้นะเราไปดูการทำพิธีของหมอนัทมาด้วย
อ่าภาพเมื่อคืนนี่ นี่นะฮะที่พักของเขานะครับ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าหมอนัทคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงตาทิพย์มาจากกรุงเทพ
น้องชมพู่ไปหาเขาให้มาช่วยตามหาเสื้อให้หน่อย
เมื่อคืนนี้เขาต้องทำพิธีก่อนก่อนขึ้นไปประมาณสี่ทุ่มกว่า
เอาดินที่เก็บมาวางลงกับพื้นจุดทูบเทียนเรียกดวงวิญญาณทั้งหมดเจ้าป่าเจ้าเขา
นะผีตายโหงผีตายท้องกลม มาสื่อสารพูดคุยด้วย
อันนี้เขาบอกนะ แล้วก็ให้ทั้งหมดเนี่ยช่วยบอกตำแหน่งที่ชัดเจนว่า
เสื้อน้องชมพู่อยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วก็ มีช่วงทำพิธีนะ
ที่เขาบอกกับคุณนฤทธิ์ว่าเดี๋ยวเขาจะบอก
แต่เขาจะขอบอกหลังใหม่กับคุณนฤทธิ์ออกอากาศไม่ได้
ว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใคร
ก็ใช้เวลาสวดมนต์ท่องคาถาอาคมอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับแล้วหมอนัทเนี่ยก็ เรียกคุณนฤทธิ์ไปบอกว่าเอออยากถามอะไรก็ถามมา คุณนฤทธิ์ก็เลยถามบอกว่า เห็นอะไรบ้างล่ะ
พอจะบอกจุดที่คนร้ายซ่อนเสื้อน้องชมพู่ไว้ได้ไหมรูปร่างหน้าตาคนร้ายเป็นยังไง
หมอนัทก็หลับตาเหมือนกับสื่อสารอะไรสักอย่างหนึ่งกับดวงวิญญาณที่เรียกมา
แล้วบอกคุณนฤทธิ์ว่าคนร้ายมีหนึ่งคน คนร้ายมีหนึ่งคนเป็นคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
ด้วยการเตะต่อยทุบตีจนน้องหมดสติแล้วนำร่างน้องอุ้มขึ้นเขา โดยเส้นทางที่คนร้ายใช้
ใช้เส้นทางสวนยางพาราหลังบ้านของชาวบ้านแล้วก็พาน้องไป
หมอนัทบอกว่าจากที่นิมิตเห็นนะครับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ยังถูกขังอยู่บนเขา
คนร้ายมีวิชาอาคมแกร่งกล้าด้วยใช้มนต์ดำปลุกผีมาเฝ้าดวงวิญญาณน้องชมพู่เอาไว้
ส่วนเจ้าที่หรือว่านางไม้ในพื้นที่ก็พยายามช่วยเหลือน้องแล้ว
แต่ก็ถูกคนร้ายใช้มนต์ดำสะกดอีกก็เลยช่วยกันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
คนร้ายมักจะมาสับเปลี่ยนจุดซ่อนเสื้อของน้องตลอดเวลาเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เป็นร้อยคนก็ยังหาไม่เจอ
ยังไงก็หาหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ไม่เจอเพราะใช้มนต์ดำอำพลางอยู่ด้วยนะแต่ว่าตอนเนี้ย หมายถึงเมื่อคืนนี้นะ
หมอนัทเขาบอกว่าเขาทำพิธีคลายมนต์ดำไปบางส่วนแล้วแต่ไม่สามารถคลายได้ทั้งหมด
เมื่อกี้น้องชมพู่พาผมไปที่เขามาตรงตรงศพ
แล้วเขาก็ชี้ให้ผมเห็นว่าเสื้อมันอยู่ตรงนี้ครับ

แปลว่าพรุ่งนี้หมอนัทจะขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ แล้วก็จะชี้จุดตรงที่น้องชมพู่ชี้ให้ผมดู
โดนทุบตีก่อนครับเตะต่อย ตบหน้า
แล้วก็เริ่มมีการเอาก้อนหินทุบบริเวณลำตัว
ทุบหน้า จนน้องสลบแล้วเลยอุ้มขึ้นเขาไปครับ

เราเห็นในนิมิตเขาใช้คาถาอาคมอะไรบ้างเพื่อที่จะปลุกจิตเรา
ใช้คาถาปิดเขาครับ ปิดสิ่ง ที่ใครก็จะมองไม่เห็น

อันนี้เรื่องจริงครับที่พูดมาปลุกดวงวิญญาณ
เพื่อให้มาย้ายสิ่งของเคลื่อนที่ได้
ผีที่เฝ้าอยู่ มีลักษณะแบบไหน
เป็นผีตายทั้งกลมครับ ผีผีเจ้าป่าเจ้าเขา
ผีสางนางไม้เขาบอกว่าเขาโดนคาถาอาคม

จนจนกว่าจะมีคำสั่ง
สิ่งที่หมอนัทบอกก็จะเหมือนหมอดูร่างทรงหรือว่าพระหลายคนบอกอะนะ ค่ะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยมีวิชาอาคมเนี่ย

บอกว่าเมื่อวานนี้ตั้งแต่ที่เขาขับรถมาถึงจากกรุงเทพ
แล้วมาหาบ้านน้องชมพู่แล้วเจอคุณนฤทธิพอดี

หมอนัทบอกว่าเขาเจอคนร้ายนะ

ตอนนี้คนร้ายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่แสดงละครตบตาทุกคนเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ใช่คนร้ายไม่ได้ก่อเหตุ

เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ
แต่ก็อย่างที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอก
ขอรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็การสืบสวนจากทางตำรวจดีกว่า
ใช่ค่ะแต่เรื่องของความเชื่อคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
เกี่ยวกับเรื่องของคดีพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็ทุกทาง
อะไรที่เป็นข้อมูลก็ฟังหมดจากไม่เชื่อก็กลายเป็นเชื่อนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปที่วัดถ้ำจานครูภูหินต่างในอำเภอหนองสูง
จังหวัดมุกดาหารไปคุยกับพระอาจารย์เดือนชัยธรรมวิจโยท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะ
เพราะว่าท่านเนี่ยได้เข้าไปค้นหาเสื้อของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาติก็เลยไปคุยอีกรอบนึงนะคะคือพอติกับทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ย
ท่านก็ให้ทีมข่าวยกขันห้าถวายจะได้สื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่โดยเฉพาะเสื้อของน้องชมพู่ว่าอยู่ที่ไหน
ไก่ก็ขันขึ้นหมาก็ ไม่ดนไม่นานเสียง จิ้งจก ไม่ดนไม่นานก็เสียงตุ๊กแก่กับ แก่ กับ แก่ กับแก่ก็สิบครั้งบ้างยี่สิบครั้งบ้างแล้ว
เขาภรรยาเตาข้าพเจ้ากับผมก็ไม่เข้าใจ อรมตะสุภราไตยจำได้ไหมผู้หญิงผู้ชายที่เราเกิดมาของใครใครก็ห่วงของใครใครก็ห่วง
ขี้หึงขี้หวงขี้ห่วงขี้ไม่สบาย ขี้พูดพูดสบายท้องดี อริยตะสุปตูตยังหลวงปู่หนูพูดไปเทศไปบางทีทำหนึ่งมา
เรื่องเลยถามท่านเลยบอกว่าวันที่เข้าป่าไปหาเสื้อน้องชมพู่

อาจารย์ก็บอกว่าก็มีทั้งเรื่องของเสียงรถจักรยานยนต์
ที่มาพาตัวน้องชมพู่ไปเรื่องของปัญหาความบาดหมาง
ของคนเรื่องของพ่อแม่น้องชมพู่เรื่องของคู่อริ

เสื้อน้องชมพู่ที่ตำรวจหาอยู่ตอนนี้ถูกเผาทำลายแล้วไม่ต้องไปหา
นี่ค่ะพระอาจารย์เดือนชัยก็บอกว่าคนร้ายดูข่าวอยู่
ครับ แล้วตอนเนี้ยคือรู้แล้วแหละว่าใครอะ
ฆ่าน้องชมพู่ แต่ยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวฆาตกร จะมาฆ่าพระ
แต่พระรูปนี้ท่านก็บอกว่าระหว่างที่ขึ้นไปทำพิธี
ศิลธรรมของท่านบอกมาว่าเสื้ออยู่กับคนใกล้ชิด
อยู่กับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วยซ้ำนะเดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะ
ตอนน้องชมพู่ตายที่ไหนเพราะอะไรเหตุอะไร
ชปริยธรรมศีลธรรมที่เรียนมากับพ่อทำฟั่น

ตามจิตตามใจ

พวกทำก็กลัวตายเหมือนกัน

แถวนั้นแหละที่เราวกไปวนมาวกไปวนมาก็
อยู่นั่นแหละ อ่า อ่า อ่าเป็น ใต้หินนะครับ

ครับ เชียอยู่ไหน

ชมพูรถึงเหมือนกันใช้มวก

ใครฆ่า บาทเดียวก็ไม่มีใครจ้างค่ะ ก็คนมัน ใครฆ่าครับพระอาจารย์
ฆ่านั่นแหละมันจะฆ่าล่ะค่ะ กลัวค่ะ ก็เลยทำแผนลากเวลาไว้ เธอจะไปซ่อนไปเสี่ยงเธอไป
อย่างหนึ่งนะก็คือว่าเสื้อเนี่ยคนร้ายเผาไปแล้ว คนร้ายเห็นข่าวดูข่าวก็เลย ไปแอบเผาเสื้อไปแล้ว แล้ว
แต่ก็เป็นมุมความเชื่อนะคะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะคะ
ติก็เลยถามต่อค่ะเออว่ายังไง
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคนที่ลงมือก่อเหตุเขามีคาถาอาคมไหม
พระก็บอกว่าไม่มีหรอกคาถาอาคมอะ แล้วก็ ท่านก็พูดตอบโต้คนเดียว
ทำท่าภาษาแปลกแล้วก็ค่อยล้มตัวนอนข้างหลัง
ดูภาพดีกว่าเดี๋ยวดูภาพดีกว่า

นี่ค่ะแล้วตีก็บอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงค่ะ
นี่ค่ะแล้วติก็บอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงอะท่านก็เหมือนกับค่อยล้มตัวไปข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ติก็ถามถึงประวัติด้วยนะคะ

ว่าคือตอนเนี้ยอายุหกสิบปีอ่าบวชมาแปดพันศาครับ
แต่เคยบวชพระมาทั้งหมดแปดครั้งอืมบวชครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
ที่วัดป่าคำเจริญครับบ้านเหล่าหลวงตำบลวังทอง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับบวชได้สามพันศา
แล้วก็ศึกออกมา แล้วก็บวชบวชศึกศึกอยู่หลายรอบ ครับ
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าบวชปีไหนศึกปีไหนบ้าง
บวชมาแปดแล้วเหรอ ใช่อย่างน้อยน้อยที่จำได้คือแปด ครับ
มาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตัดสินใจบวชครั้งที่แปดครับ
ทีแรกตั้งใจไว้ว่าจะบวชแค่เจ็ดวันแต่สุดท้ายก็บวชมาจนถึงปัจจุบันนี้
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนเนี่ยปีหกสามอะอ่า
ก็พยายามไปช่วยสื่อจิตตามหาหลักฐานของน้องชมพู่
คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนที่หมอนัทให้ข้อมูลเรื่องคนร้าย
กับคุณนฤทธิ์นะนะ หรือว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้
พระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยก็บอกว่าคนร้ายก็อยู่ในพื้นที่อะไรนี่แหละ
นะก็ไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงอะ
แต่ว่านี่คือภาพของลุงของน้องชมพู่นะฮะลุงเขยอะ อ่า ค่ะ
ชื่อพลลุงพล ตอนที่หมอนัทพยายามขึ้นมาหาเสื้อกล้ามของน้องชมพู่อะ
บนภูเหล็กไฟจุดที่พบศพเนี่ย ลุงพลเขาก็ ยังเป็นห่วงหลาน
คิดถึงหลานอยู่ก็ขอตามมาด้วยเนี่ยฮะคุณนฤทธิบุญนิ่มบอกว่า
ขึ้นมาบนภูเหล็กไฟเนี่ยลุงพลก็โอ้โหขยันขันแข็งมาก
อ่ามาช่วยเดินดูตามหาหลักฐานชี้จกชี้จุดอ่า
ก็ความจริงก็มาอยู่หลายวันนะฮะแล้วก็พยายามช่วยตามหาอยู่ตลอดนะครับ
ซึ่งลุงพลเนี่ยยอมรับว่าตัวเองเนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำอยู่หลายครั้ง
ไปแทบทุกวันอยู่เหมือนกัน นะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงลุงพลหน่อยนะครับ ลุงพลก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ตอนนี้ตำรวจยังเรียกไปสอบอยู่บ้างไหมครับ ครับ
เกือบจะทุกวันครับ เกือบจะทุกวันเลย
วันนี้ก็ขึ้นมาหาเดี๋ยวก็อาจจะลงไปตำรวจเรียกไปอีก อืม ครับ
อาจจะมี ถ้าเจ้าหน้าที่เรียกก็ไปครับ
คิดถึงน้องชมพู่ไหมลุงพล ก็คิดถึงเหมือนกัน
มัน น้องลุงพลเนี่ยเป็นคนที่ติด น้องชมพู่ติดลุงพลมาก
ไปเล่นกับลุง แต่ลุงพลก็เป็นคนหนึ่งที่น้อง เขาลุงอุ้มได้
น้องก็ อุ้มได้ครับแต่ผมไม่ได้อุ้มบ่อย
ในหมู่บ้านใช่ไหมไม่ใช่แค่ผู้ต้องสงสัย
หลักเท่านั้นนะครับ ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปร้อยกว่าปากแล้วนะคะ
แล้วก็บางคนก็มีการสอบปากคำซ้ำอยู่หลายรอบเหมือนกัน
ก็รอฟังความคืบหน้าเราจะตามจนกว่าจะจับคนร้ายได้นะคะใช่ครับ